สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้อังคารที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับคืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ ที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีมีกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะรถไฟกำลังเคลื่อนออก
สถานีแล้วก็มีชายคนหนึ่งกระโดดลงมาจากขบวนรถนะครับซึ่งคาดว่าเป็นเพราะว่าขึ้นรถไฟผิดขบวนนะครับแต่ว่าโชคดีที่มีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ช่วยเหลือไว้ได้ทัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดในสถานีรถไฟสุราธานี
ตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
บันทึกภาพขณะรถไฟกำลังเคลื่อนขบวนออกจากชาญชาลา
โดยมีเจ้าหน้าที่การรถไฟยืนสังเกตการ
แต่หลังจากรถไฟเคลื่อนออกไปได้ไม่กี่วินาที
จู่ก็มีชายคนหนึ่งกระโดดลงจากรถ

ไม่ให้ศีรษะยื่นเข้าไปในรางรถไฟ
ก่อนที่ชายคนนี้จะลุกขึ้นยืนแล้วไปนั่งตรงเก้าอี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมา
ผู้ช่วยนายสถานีรถไฟสุราธานีเปิดเผยว่า
ชายที่ปรากฏในคลิปอายุประมาณ หกสิบ ปี

ทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด

เตือนประชาชนที่ใช้บริการรถไฟว่า

ชาวบ้านพบศพลอยอืดอยู่ในคลองส่งน้ำ

ตามร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
นอกจากนี้ยังพบรถกระบะจมอยู่ในคลอง

ตำรวจสอบสวนญาติของนายอนันต์ทราบว่า

จึงเสียหลักตกลงไปในคลองดังกล่าว

นายชัยวัดสุภาพันธ์อายุห้าสิบสี่ปี

ทับขาทั้งสองข้างได้รับบาดเจ็บติดภายใน
หลังพุ่งชนเข้ากลางคันรถบรรทุกสิบล้อ

ในตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชา

จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ

ที่จอดอยู่จนถูกอัดติดภายใน